ค่ะ ส่วนเรื่องนี้เป็นงานศพคุณผู้ชมฮะงานศพแต่ว่าเป็นงานศพของคนที่ชอบโคโยตี้
สมัยเขายังมีชีวิตอยู่โอ้โหเขาเรียกกันเสือผาง เสือผาง เสือผาง
ชอบชอบดูโคโยตี้มากฮะในงานวันศพของเขาวันสุดท้ายนะ
เพื่อนก็เอาวะไอ้นี่มันชอบโคโยตี้ใช่ไหมมาเลยเปิดเพลงแดนให้โคโยตี้มาเต้นกัน
ปรากฏว่าฝาโลงศพที่มันล็อกอยู่คุณผู้ชมมันเด้งขึ้นมา

โคโยตี้ที่เพื่อนผู้เสียชีวิตเนี่ยจ้างมาจ้างมากับรถแห่เลย
รถเปิดเสียงแบบนี้แล้วเพลง แดนสนุกเลย เป็นงานของคุณธนารัตน์ชัยกุลอายุ สามสิบเก้า ปี ครับ
นี้เป็นผู้เสียชีวิตนะครับอย่างที่บอกครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกันเสือผาง
อืม คุณธนารัตน์เสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันครับ
คลิปนี้โพสต์ลง ติ๊กต็อก กับข้อความว่า อาร์ ไอ พี เสือผางรอฟอทอด้วยรักและอาลัย
ที่นี่กาญจนบุรี คนที่ว่าจ้างโคโยตี้ชื่อคุณนัทพงศ์ครับ
เปิดเผยว่าเป็นความชื่นชอบของผู้ตาย กลุ่มเพื่อนก็เลยคุยกันว่า ฮะ
งั้นคืนสุดท้ายของงานศพเนี่ยเดี๋ยวจะหาโคโยตี้แล้วก็รถเครื่องเสียงมาเปิดกัน
เพราะว่าเสือผางเนี่ยมันชอบบรรยากาศคืนนั้นคนเยอะครับ
นี่คุณนัทพงศ์เขาเล่าให้ฟังคนเยอะเลยมากว่าสามร้อยคนเนี่ย
แต่ก็เกิดเรื่องแปลกขณะเพลงเปิดกันอยู่เข้าเพลงที่สามแล้วนะ
ปรากฏฝาโลงเย็นที่มีกรอนล็อกเอาไว้

พอให้เด็กให้เดินไปปิดฝาโลง
ปรากฏปิดไปสักพักฝาโลงก็เปิดออกมาอีก
จากนั้นฝาก็ไม่ปิดอีกเลยครับ
ทีนี้ก็เปิดเพลงยาวไปถึงห้าทุ่ม

เพื่อนก็เลยบอกว่าแม่ถ้าอยากออกมาสนุกก็ออกมาเลย
คือเชื่อว่าคุณธนารัฐผู้ตายเนี่ย
อาจจะรับรู้ครับว่ามีโคโยตี้มาเต้นอยู่อะ อืม
จังหวะที่จะให้ไปปิดโลงนะมันปิดไม่ได้

รถเครื่องเสียงสองคันตอนจะเดินทางกลับ
สตาร์ทไม่ติดด้วยสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดต้องใช้คน
สิบยี่สิบคนเนี่ยช่วยกันเข็นกัน เข็นไปเข็นมาสุดท้าย
เครื่องติดก็เลยขับไปได้เชื่อว่าหรือผู้ตายไม่อยากให้
รถเครื่องเสียงเนี่ยกลับ อยากให้อยู่ นานๆ เออก็เป็นความเชื่อของ อื้อฮือเออ เออ
สัมผัสได้ว่าไอ้เสือผางเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะอยู่
เสือผางอยู่ในงานเห็นด้วยตาเขาเองเลยน่าก็เป็นความเชื่อ
ยังไงก็ตาม แสดงความเสียใจกับผู้เสีย ชีวิตด้วยนะฮะ คน ครับคน
จ้างชื่อนัทพงศ์ใช่ไหม พี่ก็ไม่ได้แช่งดอมหรอกนะ อ่าใช่
แต่ดอมชอบอะไรชอบอะไร เสือดอมชอบอะไร เสือดอมเสือดอม
ขอให้เอาทีวีนะ สิบเครื่องตั้งในงานผมเปิดไทย อ่า
ลูกครึ่งลูกครึ่งให้ เออดอมชอบลูกครึ่งค่ะ อันนี้ก็
หยอกกันพอหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่าผู้ตายเขาก็เป็น
คนที่ รักสนุก สนุกสนาน ใช่ สนุกสนาน เราก็เคารพในในในท่านนะ